คนดวงดีก่อนนะครับคนแรกชื่อนางวันนาตะคำครับ
อายุห้าสิบหกปีเป็นชาวอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง
ท่านเป็นแม่ค้าขายกับข้าวครับอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลลำปาง
โชว์ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองฉบับสิบสองล้านบาท
พี่วนาครับ นี่เบิร์ตเองครับ ค่ะ เนี่ยฮะโชว์ให้ผู้สื่อข่าวดู
โดยมีแม่ค้าขายกับข้าวนะครับที่อยู่ใกล้นะครับ
ต่างมาแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ส่วนเลขที่ซื้อแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นนะครับ
ป้าวันนาเนี่ยชี้ให้ดูเลขทะเบียนรถหน่นดูเลขรถป้าดูเลขรถป้า
บอใบไม้พอพานสามหนึ่งเก้าหกลำปางครับ ป้าซื้อเลขทะเบียนรถนี่แหละ โอ้
ได้ซื้อเลขพิษดารอะไรเลยเพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วจอดไว้
หน้าร้านขายกับข้าวเนี่ยริมถนนหน้าโรงพยาบาลลำปาง
จู่รถมาชนท้าย จู่ๆ รถมาชนท้ายนะ ครับ อ๋ อ ค่ะ
ตั้งใจซื้อเลยเลขสามตัวก็หนึ่งเก้าหกนี่แหละ มีรถชนพี่บ้างหรือยังคะ?
อย่ามาชนเลยแต่เดี๋ยวต่อไปข่าวไหนรถชนกันนะจะไล่ซื้อให้หมดเลย
นะฮะโอ้โหพี่วันนากลายเป็นเศรษฐีคนใหม่นะครับ
เงินที่ได้ไปใช้อะไรล่ะครับพี่วันนาบอกว่าทำบุญ แล้วก็ให้ลูกสองคน อ๋อดีค่ะ
แล้วไม่ซ่อมรถเหรอพี่วันนา ไม่ซ่อมรถหน่อยเหรอ อะไรนะฮะ
เห็นบอก เปลี่ยนระดับนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว ให้ลูกสองคนนะ นี่นี่นี่ครั้งนี้กะบะครั้งหน้ากะเบนซ์แล้วนะ
อ่านี่ฮะให้ลูกสองคนแล้วก็มีลูกเพิ่มชื่อนัทพงศ์อีกคนนึง
เดี๋ยว แล้วส่วนหนึ่งจะมอบให้แม่ค้าลอตเตอรี่ด้วย
ที่คนที่เอามาขายให้
แม้จะเป็นเศรษฐีรับไป สิบสอง ล้านบาทแล้วป้ายังบอกจะยึดอาชีพขายกับข้าวหน้าโรงพยาบาลเหมือนเดิมไม่หายไปไหน
ค่ะเออผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันกับพี่วันนา
ถ้าวันไหนถูกรางวัลที่หนึ่งนะผมจะนั่งอ่านข่าวให้ปุ้ยกับดอมหมั่นไส้อยู่ตรงนี้แหละ
คนต่อมาคือนางนพรัชเทียงพานอายุสามสิบสี่ปีครับเป็นแม่ค้าขายหมูในตลาดสด
บรบือจังหวัดมหาสารคาม นี่ก็สิบสองล้านเหรอคะ?
โอ้โหถูกลอตเตอรี่สองฉบับสิบสองล้านสิปุ้ย โอ้โห
เธอเล่าบอกว่าซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายเก้าหกมาจากพ่อค้าลอตเตอรี่ในตลาดสดนะ
ตอนขายหมูอยู่พอดีเลย ก็จะซื้อ เก้าหกหกเก้า มาตลอดนะครับ
เพราะว่าเป็นเลขทะเบียนรถของตัวเองนะครับคือทะเบียนเจ็ด
เห็นไหมเขาซื้อแต่ทะเบียนรถกัน ดอมก็ชอบหกเก้านะ
ทะเบียนรถ ครับผมดีที่ไว
ช่วงที่รางวัลออกนะครับเก็บเขียงหมูแล้วล่ะ
พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะก็ไปลงทะเบียนขออภัยฮะ
ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพบรบือเลย
หลังจากถูกรางวัลเธอบอกว่ามีคนโทรมาแสดงความยินดีแบบแบตแบตมือถือหมดอะ
ค่ะ เออนะครับส่วนที่เงินที่ได้ล่ะไปปิดหนี้ปิดสินวันนี้
อยู่หมู่สองนะครับตะบนพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ
ถูกหนึ่งฉบับหกล้านบาทก็เอาแล้วจ้ะนะหกล้านบาทก็เอาแล้ว
เธอโชว์ลอตเตอรี่นะครับแล้วก็ใบลงบันทึกประจำวันของ
สพพระพุทธบาทให้ผู้สื่อข่าวดูด้วยความดีใจ
เพราะไม่คิดว่าจะถูกรางวัลที่หนึ่ง

ครั้งนี้นะฮะเธอเล่าบอกว่า

เจ้าประจำขายอยู่ที่แผง
ตลาดในอำเภอพระพุทธบาทนี่แหละ

เงินที่ได้จะเอาไปให้ลูกปลดหนี้

คุณพ่อเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสี่ปีก่อนนะฮะ

เพราะทัศนัยผิดไปตัวเดียว

ใกล้แล้วก๊อฟเอ้ยใกล้แล้วยังไงก็อย่าลืมพวกเราสามคน